มีการวิจัยกันมาเลยนะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ

คุณคิดว่าใครซื้อหวยมากที่สุดคนกลุ่มไหน

คือเขาเทียบกันนะคะสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้น้อย

ปรากฏว่าครัวเรือนที่มีรายได้มากเนี่ยเน้นออมออมเยอะ
แต่ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเน้นเล่นหวย
หวยกันเยอะลงทุนในเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
ซึ่งเขาก็ออกมาเตือนกันว่าเผลาลงนะ

ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีเงินเก็บเลย
คือเขาบอกว่าพฤติกรรมการเสี่ยงโชคของคนไทย
ครัวเรือนที่รายได้น้อยใช้จ่ายเพื่อเล่นหวยเนี่ย

ร้อยละ สามจุดเจ็ด ต่อรายได้นะ
ส่วนครัวเรือนที่มีรายได้สูงสุด

สลากหรือว่าเล่นหวยแค่ร้อยละศูนย์จุดแปดต่อรายได้เอง

แต่ว่ารายได้น้อยเนี่ยออมแค่ร้อยละสิบสองเท่านั้นเองนะคะ

ลองเพิ่มสัดส่วนเงินออมหน่อยแนะนำมานะคะ

สร้างหลักประกันทางการเงินในอนาคตหรือในยามฉุกเฉิน

มันคือคำว่าอะไรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใช่ไหม

ตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดแปดสองเจ็ด ล้านล้านบาทแล้วนะคะ

สินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล

เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าถึงร้อยละสองจุดสองเลย

เพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งส่วนบัตรเครดิต

ถือว่ายังไม่สูงมากค่ะถ้าเทียบกับภาพรวม
ของยอดคงค้างหนี้ครัวเรือนทั้งหมด

จะทรงตัวใกล้เคียงระดับปลาย

บริหารจัดการงานการเงินกันให้ดีนะครับ